มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดวันนี้ค่ะที่นครศรีธรรมราชนะคะ
ฆ่ากันตายกลางวงน้ำกระท่อม
ชวนกันดื่มน้ำกระท่อมเนี่ยค่ะพอดื่มแล้วเมา
เมาคุยกันคุยไม่เข้าหูทะเลาะกันมีปืนก็ชักมายิง

ก็คนที่ร่วมวงดื่มน้ำกระท่อมกันอยู่เนี่ย
เนี่ยคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีห้า
นครศรีธรรมราชค่ะพื้นที่สพจุลาพรเนี่ยค่ะ
เป็นเหตุการณ์ฆ่ากันตายนะคะในหมู่บ้านสายหิน
ที่ตำบลทุ่งโพอำเภอจุลาพร
ผู้เสียชีวิตนะคะคือนายสาธิตช้างนามอายุยี่สิบเก้าปี
ใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีดำกางเกงยีนขายาวสีน้ำเงิน
ถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ถูกยิงเขาที่หน้าอกลำคอชายโครงแขนแล้วก็ไหลสิบเอ็ดแผล

นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ค่ะที่ทางเดินระหว่างห้องรับแขกกับห้องครัว
ปลอกกระสุนปืนก็ตกอยู่เกลือนตามพื้นเลยนะคะ
มีขวดน้ำต้มใบกระท่อมแก้วน้ำจานแตกกระจัดกระจายอยู่
บ้านหลังนี้ผู้ตายเป็นเจ้าของค่ะผู้ก่อเหตุก็คือเพื่อนของผู้ตายนี่แหละค่ะ
ชวนกันไปดื่มน้ำต้มใบกระท่อมแล้วก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
ก็เลยเอาปืนมายิงกันตายเนี่ย โอ้โหเนี่ยค่ะ
มาดูภาพจำลองเหตุการณ์นะคะเราทำเป็นภาพกราฟิกค่ะคุณผู้ชม
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะนายสาธิตผู้ตายก็ชักชวนเพื่อนห้าคน
ดื่มน้ำต้มใบกระท่อมที่บ้านของตัวเองก็ตั้งวงดื่มกันอยู่ที่ห้องโถงของบ้าน
พอดื่มกันได้สักพักหนึ่งเริ่มเมานายสาธิตก็เริ่มทะเลาะกับเพื่อนร่วมวงอีกคนนึง
แล้วก็เถียงกันแรงเลยนะคะตอนที่กำลังโต้เถียงกันอยู่นี่แหละ
ก็มีการชักปืนขึ้นมาปืนเก้ามิลลิเมตร นายสาธิตเห็นท่าไม่ดี
ลุกขึ้นพยายามจะวิ่งหนีออกไปหลังบ้านแต่คนที่ร่วมวงที่ทะเลาะกันเนี่ย
วิ่งตามไปนะกระหน่ำยิงนายสาธิตจากด้านหลังยิงแบบไม่ยั้งอะ
อย่างที่บอกว่าศพเนี่ยมีสิบเอ็ดแผลคุณผู้ชมก็ล้มนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ที่ทางเดิน
ระหว่างห้องรับแขกกับห้องครัว เพื่อนร่วมวงก็หนีกันกระเจิดกระเจิงนะคะ
ผู้ต้องหาหลังก่อเหตุก็หนีไปด้วย ตำรวจควบคุมตัวเพื่อนของผู้ตายที่อยู่ในเหตุการณ์ไปสอบปากคำ
รู้ชื่อคนก่อเหตุแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขอสารอนุมัติออกหมายจับ
แล้วก็นำตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
อ่าก็เนี่ยพกปืนมาด้วยไง
ใช่แล้วพอเมาไงเมาแล้วก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลย
คือมันก็เป็นจุดเริ่มต้นจากการชวนกันไปดื่มน้ำกระท่อมมานะ

ชวนไปทำบุญหรือไปทำอย่างอื่นเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้ไง